จากที่ชนบุรีพัทยาเราขึ้นเหนือไปบ้าง
บรรยากาศของการท่องเที่ยวหน้าหนาวใกล้จะเริ่มขึ้นแล้ว

แล้วก็เดี๋ยวเตรียมจองตัวเครื่องบินไปเลย

ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของภาคเหนือ

ตอนนี้เขาบอกว่าอุณหภูมิลดลงไปอยู่ที่ หก องศาเซลเซียสแล้ว
พร้อมที่จะเข้าสู่ช่วงของฤดูหนาวแล้วนะครับ

เจ้าหน้าที่อุทยานก็ได้เชิญชวนให้นักท่องเที่ยว
ให้เข้าชมความสวยงามของธรรมชาติ
ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้

ไม่ถึงสิบวันไม่ถึงสิบวันค่ะ นะครับ
นี่คือบรรยากาศบนดอยอินถนนสวยไหมคุณ

หมอกลงแล้วนะนี่นะครับ

ที่กิวแม่ปานมีอุณหภูมิลดลงอยู่ที่ หก องศาเซลเซียส
โดยเฉพาะในช่วงเช้าตรู่แบบนี้นี่
ขึ้นกิวแล้วก็เห็นวิวทิวทัศน์แบบนี้เลยนะครับ

เขาบอกว่าทางไปนี่ค่อนข้างแคบไง

ไม่ถ้าไปตามเส้นทางอินถนนไปสะดวก
พอไปถึงจุดที่จอดรถนะคุณ
อย่าจอดรถและแค่ถ่ายรูปดูหมอกเท่านั้น
คุณต้องเดินขึ้นไปบนยอดดอยด้วย
แล้วคุณจะเจออะไรดีอีกมากมาย

นะฮะแล้วก็อุณหภูมิที่ตอนนี้ก็ลดต่ำลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เล่าข่าวให้จบก่อนเดี๋ยวเล่ากิวแม่ปานต่อ
โดยนายพรเทพเจริญสืบสกุล
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์บอกว่าในช่วงตุลาคมนี้
คาดว่าจะเริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้าเที่ยว
ชมความสวยงามของธรรมชาติบนดอยอินทนนท์กันจำนวนมากแล้วนะครับ
ทางอุทยานก็ได้เตรียมมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัย
นี่คุณเข้ากิวแม่ปานแล้วไปเจอน้ำตกก่อน
แบบนี้แล้วก็ค่อยเดินขึ้นขึ้นดอย

แล้วก็การให้บริการรองรับนักท่องเที่ยว
ที่จะเดินทางขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวได้อย่างครบวงจร
รวมไปถึงจัดมะกุเทศท้องถิ่นไว้

คุณไปเจอจุดจอดรถของกิวแม่ปาน นี่

ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจะมีเจ้าหน้าที่นำพาเราขึ้นไป

ระยะทางประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโล
เข้าไปตอนต้นคุณเจอป่า
ป่าก่อนแล้วเจอน้ำตกแบบเมื่อสักครู่นี้น้ำตกสวยงาม

จากนั้นเดินป่าลุยปีนขึ้นไป

คุณต้องละเอียดกว่านี้นะคุณต้องบอกทุกครึ่งกิโลเลยได้ไหม

คุณออกจากป่าคุณจะเห็นความแปลกมาก

คุณคุปตนันเคยไปมาแล้วเอาผมหันไปคุยกับคุณคุปตนันด้วยเลย

ข้างบนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นป่าดึกดำบัน

เราจะเห็นพันไม้เก่าแก่แล้วข้างบนโอ้สวยมาก

ลุออกไปเจอทุ่งย่าสีทองพริ้วไหวแล้วเป็นแบบทุ่งโล่งอะคุณ
มองเข้าไปก็เห็นยอดดอยอื่นมีหมอกลง
จากนั้นนะคุณจะเล่าให้จบ
เดินลัดเลาะทุ่งย่าไปก็จะเจอผาหิน
คุณก็เดินข้างผาหินข้างล่างเป็นผาเลยนะ
เขามีทางไม้กั้นแบบเล็กเดินแบบคนตัวต่อตัว
กำลังจะบอกว่าอย่าเล่าหมดเดี๋ยวจะไปแล้ว
คุณสืบสกุลนี่เป็นอะไรกับหัวหน้าอุทยานหรือเปล่า?
เห็นคล้ายชื่อคล้ายกันอยู่เจริญสืบสกุลเนี่ย
คือผมไม่เคยไปกิวแม่ปานพอไปทีประทับใจมาก
เสร็จแล้วจากทุ่งย่าคุณเดินกลับเข้าไปที่ป่าใหม่

ไฟเช้านี้เจอกัน เดี๋ยวทำงานต่อไปเลยนะคะ นี่ไง